ตำรวจได้นำตัวหนึ่งในกลุ่มพลเมืองโต้กลับ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีหมินสถาบันเบื้องสูง
รวมทั้งความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์

รวมทั้งได้แสดงความคิดเห็นในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ไปขออำนาจสารทหารฝากขังแล้วค่ะ
พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอัธยกรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
คุมตัวนายบุรินทรอินตินหนึ่งในกลุ่มพลเมืองโต้กลับ
ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารทหาร
ความผิดฐานหมินสถาบันเบื้องสูง
และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคง
ขออำนาจศาลทหารฝากขังตัวชั่วคราวผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
โดยคดีนี้สืบเนื่องจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
นายบุรินโพสต์คลิปวีดีโอความยาวประมาณ สี่สิบ นาทีลงในเฟซบุ๊ก
และก็ได้ตอบกลับแสดงความคิดเห็นในคลิปดังกล่าว
ซึ่งมีลักษณะเป็นการหมินสถาบันเบื้องสูง

นายบุรินยังเข้าไปร่วมกิจกรรมกับกลุ่มพลเมืองโต้กลับ
บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
จากนั้นก็ถูกควบคุมตัวพร้อมกับพวก สิบหก คน
ไปที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทย

ทหารก็คุมตัวนายบุรินทร์ส่งให้ตำรวจปอทดำเนินการสอบสวนความผิดในเวลาต่อมา
สารได้พิเคราะห์และมีคำสั่งรับฝังรับฝากขังตัวชั่วคราว

เพื่อใช้ประกอบในสำนวนการสอบสวนที่ยังไม่แล้วเสร็จ
ขณะที่ทางทีมทนายความเตรียมยื่นขอประกันตัววันที่ สองถึงสาม พฤษภาคมนี้ค่ะ